พาไปดูข่าวแปลกแล้วฮะชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภ
จากต้นตะเคียนทองที่ยังยืนต้นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่าหลังมีคนเคยถูกรางวัลหลายแสนบาทนะครับ
ส่วนที่วัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศแห่ไปไหว้รูปปั้นของไอ้ไข่
พร้อมกับขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์
ไปดูบรรยากาศในสถานที่ต่างกันนะครับ
บรรยากาศที่วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เนืองแน่นเลยฮะไปด้วยชาวบ้านจำนวนมากครับ
เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่
แล้วก็ทาแป้งหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์
หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าตะเคียนตายพราย
เพื่อที่จะหาเลขไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อแหละครับ
โดยชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าตั้งใจมากราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่
พร้อมกับบนบานขอพรขอโชคขอลาบขอเลข
รวมทั้งขอให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จ
จากนั้นก็แวะมาขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์ด้วยนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกรางวัลกันแล้ว
หลายต่อหลายคนนะครับ

ที่อำเภอศรีขอรภูมิค่ะมีต้นตะเคียนทอง
เขายังยืนต้นอยู่เลยนะสูงประมาณห้าสิบเมตร
และตอนนี้เขากำลังออกดอกต้นตะเคียนความสูงสิบห้าเมตรนะคะ
ตอนนี้กำลังออกดอกด้วยสวยงามเขาบอกคือภาพแปลกตามาก
ปกติที่เราเห็นคือ จะเป็นต้น ตะเคียนเป็นซาก ต้นไม้เ ป็นอะไรต่างๆ เอา มีผู้เห็น แล้วเด้อครับ ห้าสี่สองโอ้ไก่เคียงอยู่เด้อครับเด้อ
คุณฟังดิฉันหน่อยค่ะดูแต่ภาพอย่างเดียวเลย
อ้าวก็เป็นช่วงจังหวะที่ต้องเล็งคุณก็เรียกผม

ขอโทษขอโทษเอาให้ข้อมูลสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ตะเคียนต้นนี้อยู่ภายในสวนของยายแพงศรีอินตา
มีชาวบ้านจำนวนมากในระแวกนั้นเขาไปกราบไหว้
ขอพรขอเลขเด็ดบอกจะเอาไปเสี่ยงโชค
วันนี้แหละโดยก่อนหน้านี้มีชาวบ้านบางคนเคยถูกรางวัลนะ
เป็นแสนบาทเลยนะคะก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องฮือฮาแถวนั้นมากเลย
และยิ่งทำให้ชาวบ้านจากต่างถิ่นไปขอเลขเด็ดเหมือนกัน
ไปกันไม่ขาดสายทั้งยังมีการทำพิธีเข้าทรงอยู่ตรงนั้นอีกด้วย
สำหรับต้นตะเคียนทองต้นนี้นะคะ
พ่อของยายแพงศรีปลูกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ต่อมาเมื่อพ่อของคุณยายเสียไปแล้ว
ยายแพงศรีเป็นผู้รับมรดกและดูแลแทนมาจนถึงปัจจุบันเข้าไปเยอะกันจริงนะ
ไปเยอะฮะแล้วเมื่อกี้ถ่ายไว้ใหญ่เลยนะฮะ
แบ่งปันมาให้ดูบ้างสิฮะว่าถ่ายได้อะไรบ้าง
บางทีเราอาจจะดูไม่ชัดนะบอกมาเลยดีกว่าเนอะ

กลางวันก็ดูได้กลางคืนก็ไหว้ได้นะฮะ
ไปดูกันที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกกันบ้างครับ
บริเวณตลาดเจริญโรธซึ่งเป็นตลาดนัดรายวัน
ริมถนนบรมไตรโลกนาถสอง
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าทองใกล้กับวัดจุรามณี
มีชาวบ้านพากันมาจุดทูบไหว้กิ่งไม้และรากไม้ตะเคียน
เพื่อขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค
หลังจากมีผู้ถูกรางวัลติดต่อกันถึงสามงวดครับ
อกจากนี้ผู้ที่ถูกรางวัลยังนำโต๊ะเก้าอี้
มาถวายเจ้าแม่ตะเคียนอีกด้วยครับ
ล่าสุดพ่อค้าขายข้าวแกงในตลาดเจริญโรธ
ได้นำสารไม้เพียงตามาตั้งไว้บริเวณนี้
พร้อมด้วยตุ๊กตาสวมชุดไทยหนึ่งตัว
ซึ่งพ่อค้าคนนี้บอกว่าเคยมาไหว้ขอพร
ให้ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการแข่งขันตกปลา
ซึ่งชิงเงินรางวัล๕๐๐๐บาทปรากฏว่า
ผมได้รางวัลชนะเลิศสมใจตกปลาเยอะเลย

คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่อย่าง
ใช่ฮะแต่โชคลาภด้านอื่นเขาบอกโอ้โห
ดีเลยมาขอก็สมหวังนะฮะ
ก็เลยนำของมาถวายเจ้าแม่ตามความเชื่อ

หวังว่าจะถูกหวยรวยปังแน่